คุณผู้ชมฮะอยากได้ไหมฮะทองคำแท่ง อยากสิคะ
อยากได้มอเตอร์ไซค์ไหมฮะ ได้ฟรีๆเลยเพราะเขาแจกนะฮะ อยากสิคะ
ดังนั้นนะฮะนี่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ย
จะมีโอกาสได้คว้ารางวัลง่ายกับคาราบาลฮะยิ่งดื่มยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นนะฮะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะดื่มคาราบาลแดงหรือว่าคันโซคูณสอง
และส่งฝามานะส่งฝามาร่วมรุ้นรางวัลกันเยอะฮะ
ประกาศผลคนได้รับมอเตอร์ไซคันแรกในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้แล้วนะครับ
เปิดดื่มแล้วย้ำนะฮะว่าอย่าทิ้งฝาเพราะฝามีรางวัลนี่ฮะ
ที่อาจจะพลิกชะตาของคุณผู้ชมก็ได้นะครับ
ทองคำแท่งมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท สาม รางวัลทุกเดือน

ตกแต่งสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัล
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทนี่ก็อยากได้
ถ้าเกิดว่าอยากได้อยาก ได้แบบนี้แล้วต้องฟังค่ะครับ

เพราะว่ากติกาของเราเนี่ยดื่มเสร็จแล้วปั๊บ
ทิ้งขวดทิ้งได้แต่ฝาน่ะห้ามทิ้ง
ฝาเนี่ยต้องเอามาเขียนบีบแล้วก็ส่งค่ะ
งั้นมาฟังกันดีกว่าว่าแต่ละเครื่องดื่มต้องเขียนว่ายังไงนะคะ

คุณเอาเศษกระดาษมาแล้วเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
เขียนชื่อนามสกุลเลยนายสืบสกุลพันดี
แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยที่อยู่ไม่ต้องใส่นะคะ
เขียนด้วยลายมือของคุณนี่แหละพับกระดาษเล็ก
แล้วก็เอาใส่ในใต้ฝาคาราบาลแดง
แล้วก็บีบให้แน่นไม่ให้มันร่วงหล่นลงมานะ

ส่วนคันโซคูณสองค่ะจะต้องเขียนว่าอะไร
ก็หากระดาษเศษกระดาษมาแล้วเขียนคำว่าตับคำเดียวเลยค่ะ
ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเหมือนกันห้ามปริ้นต์ออกมานะ
แล้วก็พับเล็กใส่ในฝาคันโซบีบให้แน่น
ต่อไปค่ะอันนี้สำคัญมากก็คือการส่งนั่นเอง
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเซาสอง
หรือใครมีร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้าน
ร้านต่างที่ร่วมรายการเนี่ยเขาจะมีกล่อง
กล่องที่รับชิ้นส่วนตรงนี้อยู่ก็สามารถเอาไปหย่อนได้เหมือนกันนะคะ
ย้ำนะรางวัลเนี่ยทองคำแท่งหนึ่งล้านบาทสามรางวัล
แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกร้อยคันตกแต่งเป็นคาราบาลด้วยนะคะ
และตอนนี้ฝาเริ่มทยอยส่งกันเข้ามาจากหลากหลายช่องทางแล้ว
ส่งกันมาเยอะแบบนี้แต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ
ฝาของท่านจะตกหล่นหรือว่าศูนย์หายไปไหน
รับรองฝาของคุณผู้ชมทุกฝาจะเดินทางมาถึงที่นี่แน่นอนนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่ทีมงานดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
มีสิทธิ์ลุ้นทุกคนทุกฝาเลย
อย่าช้านะครับรีบส่งฝากันเข้ามา
เพราะจะประกาศผลผู้โชคดีคนแรกที่จะได้มอเตอร์ไซค์
ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้แล้ว
ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
แล้วคุณคิดดูสิท่ามกลางที่ทุกอย่างขึ้นราคา
แต่คาราบาลแดงยังขายราคาเดิมสิบบาทเหมือนเดิมค่ะ
รวมถึงเครื่องดื่มใหม่อย่างคันโซคูณสอง
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นที่มีส่วนผสมจากตับเนี่ยนะคะ
มีกูโคโรโนแลคโทนแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันด้วย
ดื่มแล้วเนี่ยอร่อยสดชื่น
สามารถไปหาซื้อได้นะคะที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศ
อย่าช้านะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะประกาศผล
ครั้งแรกเนี่ยวันศุกร์นี้แล้วนะ ยี่สิบแปด เมษายน
ยิ่งส่งเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์เยอะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ